ซึ่งสำหรับผู้หญิงคนนี้เธอใช้คำว่าเป็นประสบการณ์เฉียดตายเลยนะคะ

แล้วเธอไปรับประทานอาหารที่ร้านหนึ่งนะคะสั่งอาหาร
เธอก็กำชับแล้วว่าเธอแพ้กุ้งนะ
แต่ปรากฏว่าพออาหารมาถึงกินกินกินไป

ใช่ค่ะเธอแพ้หนักมากถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาล
นอนโรงพยาบาลสี่คืนนะคะคุณผู้ชม

แป๊บนึงเข้ารถกำลังมาแล้ว
นี่นะคะนางสาวทารารัฐสมใจหรือคุณข้าว

คือเธอแพ้ทั้งกุ้งปูหมึกหอย

เธอแพ้ในระดับสี่เลยนะคะ

อาการแพ้จะส่งผลต่อระบบลำไส้และทางเดินหายใจ
เธอก็เลยต้องระวังเรื่องอาหารการกิน
เลือกกินเมนูที่ปลอดภัยร้านที่ได้มาตรฐาน

เธอก็ไปกินข้าวในร้านอาหารที่อยู่ในห้าง
ก็คิดว่าน่าจะมีมาตรฐานอยู่แล้วนะคะ
เธอสั่งสปาเกตตี้แซลมอนรมควัน
แซลมอน รมควัน และ ใช่แล้วเธอก็บอกพนักงานแล้วค่ะพี่อุ๋ยว่า
แพ้กุ้งนะคะแต่พอกินกินกินกินแล้วเอ๊ะอะไรมันกรุบกรอบกรอบ
เคี้ยวแต่ยังไม่ทันกลืนยังดีที่ยังไม่ทันได้กลืน
คายออกมามันคือหางกุ้งตามภาพซ้ายมือนะคะ
เธอก็ตกใจรีบให้เพื่อนไปซื้อยาแก้แพ้
ผ่านไปห้านาทีเท่านั้นอาการมันมาค่ะของเด็ก
เธอบอกว่าหูมันลั่นได้ยินเสียง เปรี้ ยอยู่ในหูอะมีค่ะ เยอะเลย
คอบวมกลืนน้ำลายแทบไม่ได้เลยแน่นหน้าอกปวดท้อง
เจียนและเป็นลมไปเลยค่ะ
เข้าโรงพยาบาลอยู่โรงพยาบาลสี่วัน
อาการดีขึ้นนะคะแต่มันมีผลกระทบตามมากับร่างกายของเธอ
คือตอนนี้กลายเป็นคนที่เหนื่อยง่ายระบบขับถ่ายก็มีปัญหา
คุณข้าวบอกว่าอาการแพ้อาหารของเธอมันไม่ใช่อาการภายนอกเหมือนบางคนเป็น
บางคนจะคันเป็นผืนตาบวมตัวบวมใช่ไหมคะ
แต่ของเธอเนี่ยจะเป็นอาการในระบบภายใน
จะหายใจไม่ออกจะจุกอกจะมีอาการต่อลำไส้ซึ่งก็จะแตกต่างกัน
คุณข้าวเนี่ยค่ะแพ้รุนแรงอยู่ในภาวะที่อันตรายมาก
คือเรื่องของการแพ้อาหารเนี่ยอาหารที่กินเข้าไปแล้วมันแพ้
เนี่ยอาการมันจะมีหลายอย่างบางทีก็บวมหน้าบวมปากบวมเยื่อบุ
ทางเดินหายใจบวมแน่นหน้าอกหายใจติดขัด
ถ้ามันรุนแรงเนี่ยมันอาจถึงขั้นเสียชีวิตได้นะ
อย่างกรณีของคุณข้าวเนี่ยมันก็ถือว่ารุนแรงระดับค่อนข้างสูงเลย

เธอต้องหยุดงานตั้งหกวันแล้วเธอก็ต้องแบกรับความเสี่ยง
ปีหลังจากนี้ไปร่างกายเธอมันจะต้องแบบระวังมากขึ้น

ตอนนี้กินได้อย่างเดียวเลยนะกินได้แค่ปลา

ถ้ากินอะไรที่มันเสี่ยงจะแพ้อีกมันจะหนักเลยนะคะ
เป็นคนแพ้หนักอยู่แล้ว ก็เลยรู้ว่าแบบไม่รอดแน่
กลายเป็นว่าหนึ่งปีนับจากเนี้ยค่ะ เขาว่าทำให้ข้าวอะ
ต้องระวังมากๆกับการใช้ชีวิต
เพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ การที่เรารับเชื้อเข้าไปเรื่อยๆอะค่ะ

คือขั้นสุดของข้าวคือถ้าไปถึงระดับสูงก็คือหนึ่งเสี่ยงถึงชีวิต
คือข้าวอาจจะแพ้ปลาไปด้วยเลยก็ได้
ถ้ามีทนายส่วนตัวมีปรึกษาไว้เนี่ยค่ะ
คือเขาบอกว่าจริงตามนี้ต้องเรียกเป็นแสน
เพราะว่ามันเกิดจากความสับเผ่าของเขา
คือไม่ได้คาดหวังว่าต้องแบบกฎหมายต้องแข็งแรงเหมือนเมืองนอก
ที่บอกว่าสั่งปิดชดเชยอะไรอย่างเงี้ย

คือเคสเนี้ยข้าว่าร้านใส่ใจลูกค้าน้อยไปเท่านั้นเอง
ซึ่งความผิดพลาดที่เกิดขึ้นกับทางร้านเนี่ยค่ะ ทางร้านเขาให้เหตุผลแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ครับ
ใช้หม้อลวกเดียวกัน แล้วหางกุ้งมันติดตะแกรงอยู่ค่ะพี่อุ๋ย หม้อลวกเดียวกัน
ถึงว่าเธอสั่งสปาเกตตี้แซลมอนรมควัน ใช่
แล้วหางกุ้งมันมายังไงคือใช้หม้อลวกเดียวกัน หม้อลวกเดียวกันแล้วหางมันติดอยู่ที่ตะแกรง อุ้ยตายแล้ว
ร้านบอกว่าก็จะรับผิดชอบนะเดี๋ยวช่วยจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้นะ
คือตอนแรกทางร้านก็ถามนะคะว่าจะให้ชดใช้ค่ารักษาเท่าไหร่
แต่คุณข้าวเธอมีประกันสุขภาพไงคะยอดรักษาจริงเนี่ยสี่หมื่น
แต่เธอก็จ่ายส่วนเกินไปหนึ่งหมื่นสามพันบาทครับ
ทางร้านก็ถามว่าแล้วทางร้านจะให้ร้านรับผิดชอบยังไงแค่ส่วนเกินหมื่นสามไหมหรือจะยังไง
คือเรื่องนี้นะคะเราก็คุยกับทนายรณรงค์แก้วเพชรให้นะคะเผื่อเป็นความรู้เผื่อเกิดขึ้นกับท่านอื่นๆนะคะ
คือถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผู้เสียหายฟ้องได้ฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายได้
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยยี่สิบ นะคะ เป็นกรณีจงใจละเลยทำให้ผู้อื่นได้รับอันตราย
แล้วก็ร้องเรียนไปได้ที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคด้วยค่ะ